คุณผู้ชมคะมีคนเสียชีวิตอยู่ริมถนนอยู่ในซอยอีกแล้วนะคะ
แถวหนองแขมค่ะนี่ค่ะ ผู้ชายคนนี้คือเขาเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เสียชีวิตอยู่ริมถนนแบบนี้ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดทับสี่นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอาจจะนั่งรอผู้โดยสารอยู่ที่วิน
แล้วโรคประจำตัวอาจจะกำเริบเป็นลมล้มพับไป
แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ริมทางแบบนี้ แน่นอนค่ะก็ต้องตรวจดูด้วย
ว่าผู้เสียชีวิตติดโควิดสิบเก้าหรือไม่นะคะบ่ายวันนี้ค่ะ
ตำรวจสนหนองแขมได้รับแจ้งว่ามีคนนอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะ
อยู่ข้างปรายศนีย์ไทยสาขาเพชรเกษมซอยเพชรเกษม
เจ็ดสิบเจ็ดทับสี่เขตน้องแข็มกรุงเทพนะคะ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านาย
นิธิดลพัฒน์ชาญผลเจริญอายุสี่สิบสี่ปีเป็นคนกรุงเทพนี่แหละค่ะ
สภาพคือนอนหงายใส่เสื้อยืดสีน้ำตาลแล้วก็มีเสื้อกั๊กวินรถจักรยาน
รับจ้างสีส้มคาดดำใส่ทับอยู่นะคะใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
มีรองเท้าแตะวางอยู่เจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจสอบแน่นอนก็ต้องใส่ชุด พี พี อี
ก็มีการตรวจว่าผู้ตายติดโควิดสิบเก้าหรือไม่
ผลเป็นลบไม่ได้ติดโควิดสิบเก้าแต่ก็ต้องตรวจสอบว่าแล้วทำไมมานอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
คือได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคือผู้ตายเนี่ยก็อยู่ในซอยนี้แหละคุณผู้ชม
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับปอด
ก่อนเกิดเหตุคงจะมานั่งตรงเนี้ยเพื่อรอผู้โดยสาร แต่โรคประจำตัวคงกำเริบ ครับ
แล้วล้มลงไปเลยเสียชีวิตเลยค่ะ ญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจนะคะ
แต่คุณหมอบอกว่าก็ต้องมีการตรวจอย่างละเอียดแหละว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
หลังจากนั้นก็จะให้ญาตินำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาญาติบอกว่าเดี๋ยวจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไผ่เลี้ยงนะคะ